คุณผู้ชมคะจากคดีที่มีคนร้ายเนี่ยยิงต่อสู้กับตำรวจ
จนทำให้ตำรวจเสียชีวิตจากตอนที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
การจับยาเสพติดนะคะเรื่องนี้ตำรวจเนี่ยตั้งป้อมแล้วก็ตามตัวกันอย่างเต็มที่
เพื่อที่จะเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้และในที่สุดเจอตัวคนร้ายนะคะ
แต่ก็มีเหตุการณ์ต่อสู้กันเกิดขึ้นแล้วก็วิสามันฆาตกรรมคนร้าย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสภาพศพนายประนอมศรีสุขอายุ สี่สิบหก ปี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงดาบตำรวจอันนบเครืออนันต์อายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเสียชีวิตเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
แล้วหลบหนีการไล่ล่าติดตามของเจ้าหน้าที่นานถึงเจ็ดวัน
กระทั่งถูกวิสามันเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
สภาพศพของนายประนอมท่อนล่างสวมสบงพระไม่สวมเสื้อ
แต่ยังไม่ได้โกนศีรษะคาดว่าเพื่อเตรียมอำพลางตัว
ใกล้กันพบปืนขนาดจุดสามสองมิลลิเมตรตกอยู่พร้อมกระสุนปืนหนึ่งนัด
การวิสามันครั้งนี้ชุดไล่ล่าตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และตำรวจสืบสวนจังหวัดสระบุรี ได้เบาะแสว่านายประนอม
ไปกบดานอยู่ที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมตาดชัยศรี
บนเขาหมู่ที่หนึ่งตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
จึงนำกำลังชุดไล่ล่าเข้าตรวจค้นพบนายประนอมอยู่ในกุฏิ
จึงเรียกเพื่อให้มอบตัวแต่นายประนอมใช้ปืนยิงต่อสู้สวนออกมา
จากในกุฏิทำให้เจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าต้องยิงสวนกลับไป
กระสุนเข้าที่ขมับขวาของนายประนอมเสียชีวิตทันที
ประมาณสี่ห้านัด เหรอ สี่ห้านัดเลยรวมกันเลยมาเลยแค่ แล้วได้ออกมาดูไหม ฮะ เหรอ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นมีรถมีเรื่องอะไรนะ อ่า เสียงรถของเจ้าที่เสียงของอะไร ขึ้นไปไหนวิ่งขึ้นไปไหน เหรอ ปังปังปัง ไม่ ไม่ได้ออก ก็เสียงรถมาฮะ เจ้าหน้าที่ ไปบนวัด พระจรัสอรชรอายุ สี่สิบสอง ปี พระลูกวัดเปิดเผยว่า

ขณะนั่งดูโทรทัศน์อยู่หน้ากุฏิ
พบนายประนอมเดินเข้ามาขออาหาร

จึงให้ไปนอนที่กุฏิข้างห้อง

กระทั่งสี่ทุ่มเดินขึ้นไปบนสาราสวดมนต์
ได้ยินเสียงรถวิ่งเข้ามาบนสำนักสงฆ์

จึงทราบว่านายประนอมเป็นคนร้ายที่หลบหนีมา
แล้วหลวงพี่ว่าไง ไม่ได้ให้ เป็นพระแล้วเนาะ เออ ต้องให้ดิเนาะ ให้ บอกค่ำแล้วข้าวไม่มีเอามาม่าแทนได้ไหม อ๋อแล้วเขาได้ขอหลวงพี่ไปนอนไหมน่ะ
หลวงพี่เขาได้ขอไหม อ๋อ แต่เราไม่ ขอ เราก็จัดห้องให้เขา
รู้ว่าเป็นคนร้ายเนอะ เราไม่รู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร หลวงพี่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้นะ รู้ อ๋อขออาศัยอยู่
แม่เขาเป็นใครไม่รู้ รู้ว่าเป็นญาติรู้ว่าเป็นคนทั่วไปชาวบ้าน อ๋อ ไม่เคยเห็นหน้า คดีนี้สืบเนื่องจาก